ยอดมนุษย์ป้า

วันนี้เราอยู่ในป่าเมี่ยงแห่งจังหวัดเจียงใหม่
ครับผมโอ้ยขึ้นบนดอยแอลบนดอย
ที่มีแก๊งยอดมนุษย์ป้าแม่กำปองที่น่ารักเรียบร้อยใจดี
พาป้าเนาและเราไปรู้จักกันที่นี่ให้มากยิ่งขึ้นล่ะครับ
หลังจากที่เราได้ไปลองทำหมอนใบชากันแล้ว
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปดูต้นเมี่ยงหรือว่าต้นชานั่นเอง
ที่มาของใบชาอันล้ำค่าของที่นี่ล่ะครับ
ป้ามาที่นี่กันทุกวันป่ะจ๊ะ ทุก และ วันนี้เราจะมาเก็บเมี่ยงแบบ มาทุกวันทุกวันทุกวัน เป็นอาชีพหลักแล้วค่ะ
เมี่ยง แบบวัยรุ่นหรือวัยชราคะ อ๋อ วัยชราค่ะ เมี่ยง
นี่ก็คือเป็นของกินคน คนเฒ่าคนแก่ที่เนี่ยค่ะ เจ้า มันร้อยกว่าปีแล้วค่ะ อาชีพเนี้ย เมี่ยงน่ะ เจ้าเก็บไปขาย คนพื้นเมืองเขาต้องเก็บกันทุกคนเหรอคะ เจ้า อ๋อ เราเก็บไปขายเนาะ ขายใช่ไหมเจ้า ค่ะเจ้า ป้าคือสรรพนามที่แก่กว่าแม่แต่อ่อนกว่าย่า
ภาพสตรีเมื่อถึงวัยนี้ก็มักจะกลัวถูกเรียกว่าป้า
แต่อยากบอกว่าถูกเรียกว่าป้ามันก็ดี
มากมาย เพราะการถูกเรียกว่า

มันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายายเกิดแล้ว
แก่เป็นธรรมดา เด็กผู้หญิงก็ต้องโตเป็นป้าและเพราะฉะนั้นเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องก้าวสู่

มันใส่รอยยิ้มใส่คุณภาพแล้วก็ใส่ความซ่าเป็น
ป้ายังภาคภูมิใจขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้า มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่ง อ้าวถึงแล้วจ้า

นะเจ้า มาจากหมู่บ้านค่ะ
มันก็มีทางเดียวกันนะแต่ก็มาขึ้นทางนี้ไง
ทางนี้ก็ได้ค่ะ ทางนั้นเป็นทาง

เลย เออเนี้ยป้าเนา

คนคนป่าเมี่ยงแม่กำปองเนี่ยมันทนดอย

เนี่ย ป้าเนาเก็บเป็นไหมคะ?ค่ะ

นานๆบาดทีนึงถ้ามันไม่คมอย่างนี้มันก็ไม่บาดละ

ไม่กล้าพูดป้า เนากลัว ใช่

อัน นี้แซม เก็บเมี่ยงนะคะสองคนเนี่ย นี่ใส่ได้ไม่ได้นี่

ของ ป้านี่ ถ้าเขาเหมือนห้องหุ่นไม่มีผิดเลย ไม่ ได้แล้วเนี่ย
ดูยังไงคะว่าอันนี้มันถึงเวลาแล้ว
อ๋อ มันแก่แล้วแหละก็เก็บมา

แล้วก็เอาไปหมัก หมักนี่ เป็นเดือน หมักกี่วันคะ ก็เป็นเดือน โอ้ เป็นเดือนเป็นปีค่ะ
เป็นเดือนเป็นปีแล้วหมักแล้ว เสร็จแล้วเอามาทำอะไรคะ ยิ่ง ยิ่งนานก็ เอามา
ยิ่งอร่อย ฮะ อมเพื่ออะไรคะ อมค่ะ เอามาอมค่ะ เพื่อสุขภาพ
อมแล้วเหมือนหมากใช่ไหมคะ แล้วกลืนลงคอหรือถุย เหมือนหมากค่ะ ไม่ถุยค่ะ
ไม่ไม่ แดง ค่ะ มันจะเป็น สีเหลืองไม่ แดง ค่ะ ไม่ได้สี แดง เป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ อ่า เหรอแล้วป้า อมไหม
มค่ะ ไหนยิ้มฟันสิ ไหนไหนไหนยิ้มสิ
อมแล้วเป็นแบบนี้จะอม มันมันแดงกับเมี่ยง ไหนไหน อย่าเพิ่งลงไปจะตกขึ้นมานี่ แดง ป้าเนา ป้าเนาพูดอย่างนี้เราไม่อยากจะยิ้มเลยนะ อะไรคะ อมเมี่ยง
แล้วก็เอายิ้มสิ เป็นยังไง อมเมี่ยง นี่ฟันอะไรคะ ฟันเรามันก็มันเหลืองกับความ กับอายุอีก ฟันเหลืองฟันเหลือง

อืมอะเก็บเก็บเก็บโอ้โหนี่นะคะ
ไหนชูใบมีดให้กล้องดูสินี่ นี่ใบมีดนะคะ คัตเตอร์อยู่ในมือ เลยนะ ค่ะสิ ใบมีดค่ะ เจ้า

ถ้าบ่าวเข้ามานะ ไม่มีอะไรต่อสู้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

คะข้างๆป้าเนี่ย เนี่ยค่ะ เพื่ออะไรคะ ที่ไหนฮะ อันนี้ตอกมัดนี่ถ้าถ้าได้ถ้าได้แค่นี้
ต้องเอาใบ โบโบด้วยไหมคะ เอาใบโบโบนะ แบบนี้ จ้าเจ้านี่ค่ะ เก็บอย่างนี้ค่ะ เก็บเก็บ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยใบชาที่ดีเนี่ย

อะดูป้าดูป้า เขาเอาจริงเอาจังแล้วนะ เขาไม่ใช่ก็มาอย่างนี้เออก็มา
คนจะมาเก็บใบเมี่ยงเล่นๆ แล้วนะ เอามาอย่างนี่ นะเอามาอย่างนี้
เออ เนี่ยก็อย่างเนี้ยแล้วก็ เอามายังไง

ไปนึ่ง เหรอ ล้างก่อนล้างก่อนไหม อืม ไม่

นึ่งเลย นึ่งเลยเพราะไม่มี สารพิษนึ่งเลยมันไม่มีสารพิษ
อ๋อมันเกิดขึ้นเองธรรม โดย ธรรมชาติอืมโอ้ได้อ่า ยาก็ไม่ได้ พ่นค่ะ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

ไหม ก็พออยู่พอกินเนาะก็ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ
มือนกับของ ในหลวง นะ จ้ะจ้ะเออ เออ อืมแล้วดุอะไรเนี่ย ดุจัง ถามดีๆเลยนั่นหันมาดุตลอด ไม่ดู เอาอะไร อะ

เก็บใหม่เร็วจะเผื่อจะได้สองร้อยห้าสิบบาทเร็วเร็วเร็ว
ผมว่าจะได้เกิน สองร้อยห้าสิบ นะครับ
โอ้โหถ้าป้าเนาช่วยป้าๆเขาเก็บสักนิดดีกว่าไหมล่ะครับ
อื้อหือนี่ยืนสั่งการเป็นนายหัวอย่างเดียวเลย
โอ้ยจะถึงห้าสิบบาทหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ยชวนคุยอยู่ได้

เก็บใบชาก็เหนื่อยเหนื่อย แล้วก็จะไปไหนกันอีกกันเนี่ย

ป้าเนาไปยัง ค่ะ ให้หายเมื่อย ป้าเนาไปย่าง เหรออ่าอะไรค่ะ
เอาไปย่างแล้วแก้อาการอะไร ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ ปวดเมื่อยตาม เนี่ยค่ะ ผ่อนคลายผ่อน คลาย ปวดเมื่อยตามร่างกาย อ๋ อ เอาล่ะ ก่อนไป ผ่อนคลายก่อนไปนะคะเราจะพูดพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสาม ค่ะไปย่าง สมุนไพร มนุษย์ ใช่ มนุษย์ อือหือป้าพุทธเนี่ยแกแน่วแน่จริงๆเลยล่ะครับยอดมนุษย์ปงยอดมนุษย์ป้าเนี่ยไม่มีกันละอือหือแกจะพูดสถานที่ที่แก
ไปก็ไปแล้วกันนะ ย่างสมุนไพร
อะลุยกันเลยดีกว่าไปจ้า หนึ่ง หนึ่งสองสาม

มนุษย์ป้าไปย่านสมุนไพร ค่ะ อะป้าป้าป้า เชิญเลยค่ะ
ยมาก และที่บ้านแม่กำปองแห่งนี้ก็ไม่ได้มีแต่สมุนไพรจากใบชา
พียงอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ยังมีอีกหลายสมุนไพรชาวบ้านเขาก็
จะใช้สมุนไพรต่างๆ มาประคบนวดตัว เพื่อคลายความเมื่อยล้าและให้ความ
สดชื่นผ่อนคลายอีกด้วยล่ะครับ

โอ้ชักงงๆแล้วจะย่างกันยังไงเนี่ยคะเนี่ย
และไอ้ย่างสมุนไพรเนี่ยมันมีมานานแค่ไหนแล้วคะ?
ประมาณหลายปีแล้วเจ้า เพื่อสุขภาพของเฮาดีอะร่างกายของเฮาเนี่ยจะสดชื่นเดียวเจ้า ย่างเพื่ออะไรคะ อ๋อได้ทุก

ส่วนภาพของเฮาเลียส่วนการกายพวกเราน่ะเตี๋ยวรสชื่นเตี๋ยว
ได้ทุกวัยเลยตั้งแต่วัยสาววัยหนุ่มวัยแก่
ลาโด ได้หมด เลย ไม้เท้ายอดทองกระบองยอด ไปถึง ไม้เท้ายากยันเลย
คนที่มาเที่ยวเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เข้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยเขาต้องการอะไร

อ๋อต้องการที่ทำเนี่ยค่ะอบสมุนไพรกายอะนวด แผนโบราณสมุนไพรเจ้า อืม เหรอค
เพื่อคลายเครียดเพื่อใครเครียดเพราะมันเป็นธรรมชาติบำบัดจริงเลยนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเอ่อได้ข่าวว่าคุณป้ามีคุณลุงอยู่ใช่ไหมคะ แล้วแกอยู่ตรงไหนคะตอนนี้?

เปิดประตู เปิดออกดู ดูว่าใคร เปิดออกมาแล้วเป็นใครอ๋อ
เชี่ยวชาญทางนี้มากเลยเหรอจ๊ะ ทำไมถึงเชี่ยวชาญล่ะคะ ครับ

ที่เป็นเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยทั้งหมดเลย

เข้าใจพูด

ครับคนแม่กำ ปองเหมือนกัน คนแม่กำปองอยู่อย่างพี่อย่างน้องเนี่ยเหรอ

โอ้โห พูดซะตกอกตกใจหมดเลยนะครับแหม่
ร่วมด้วยช่วยกันแบบพี่แบบน้อง
ตอนแรกเอ๊ก็เข้าใจเป็นอย่างอื่นนะเนี่ย

เล่นเอาคนกรุงงงตึ้ม

ครับมีครับ เขาย่างยังไงคะ

พอเปลี่ยนชุดแล้วนอนราบเลยเหรอคะ ครับนอนราบไปเล

แล้วใส่เชือกไหม ใส่เชือกหรือใส่ใบตอง แล้วก็

ใส่ใส่ใส่เสื้อแล้วก็ใส่ใบตอง
ตายแล้ว เอาใบตอง ใบตองเรา ใบตองใช้ใบตองมาลองตรงนี้นะ

ผ้าเปลี่ยนชุด ชุดชุดของมันก็มีชุดเหรอ

จะเอาอะไรดีนะอะไรก็สุกไปหมด

แกไม่ดูเลยว่าเราจะเนี่ยจะโอเคกับแกไหม
ผมว่าจะย่างหรือว่าจะอบก็เลือกเอาสักอย่างนะครับ
อ้ย ยิ่งคุยกับลุงแล้วยิ่งงง

นี่ปูเลยค่ะ เลย คะ
เลยแก้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหมดเลยเนาะ

ใบแป้วหมดเลยทุกอย่างอยู่ในอยู่ในป่าหมดเลยใช่ไหมคะใบแป้ว
ในป่าอยู่ในป่าคุณลุงเขาเป็นคนหา

ด้วยไหม อ๋อ อะฮึงอะเพิ่นเอาใส่โดยเพิ่นเอาลบนี่มัน

นี่นะใบนี่เอามานอนโอ้

มัน ไม่ ร้อนนะ เชิญ ค่ะ เอา อีกใบหนึ่งอืม ค่ะ เอาเลย หลาย

แน่นะคะ ค่ะคุณป้าป้ารับรอง

โก เพลินแล้วเพลินแล้ว สบาย เดี๋ยวนี้ โอ้โหดีจริง ๆเพลินเลยสบายมากค่ะ โอ้ยจะ

ที่สุดเลยค่ะสบาย มันมีความรู้สึก สบาย

ของดีที่ เอาไปเลยคุณป้า

ก็ไปดูของดี ของดี

ที่แม่อะไรนะ ที่แม่กำปอง ค่ะ แม่กำปอง

อย่างนี้คนมาเที่ยวก็ไม่รู้จักจบเลยเนาะ ไม่รู้จักจบ
ไม่รู้จักจบจริงๆนะ อะอย่างนั้นถ้าเราก่อนไปนะ ค่ะ

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากระเทาะใจป้าๆกันละครับผ
ม ยอดมนุษย์ป้า